เรื่องการชุมนุมนะครับวันนี้มีการชุมนุมอยู่จุดสองจุดด้วยกันในพื้นที่กรุงเทพนะฮะ
ไม่นับจุดอื่นนะฮะที่มีการชุมนุมกลุ่มย่อยกันไปนะครับ
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องการปล่อยตัวแกนนำกลุ่มรัศดรที่ถูก
ปล่อยตัวณขณะนี้ที่ศาลท่านยกคำร้องนะฮะในการขอฝากขัง
ตอนนี้ไปดูที่หน้าสพเมืองนนทบุรีก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มีการชุมนุมของกลุ่มคนรุ่นใหม่
นนทบุรีนะครับนัดชุมนุมกันตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนนทบุรีครับ
ครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่สภ.เมืองนนทบุรีนะครับ
ซึ่งณเวลานี้ สิบเก้านาฬิกาสามนาทีนะครับ
แกนนำก็ได้มีการประกาศยุติชุมนุมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
โดยการชุมนุมในวันนี้นะครับทางแก่นนำก็ไม่ได้มีการนำเวที
มาตั้งปราศัยกันแต่อย่างใดนะครับแต่ก็มีการจัดกิจกรรม
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองเพื่อเป็นการกดดันให้ทางผู้กำกับการ
สพเมืองนนทบุรีนั้นลาออกจากตำแหน่งครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวการชุมนุมของเครือข่ายกลุ่มคนรุ่นใหม่
นนทบุรีก็ได้มีการรวมตัวกันที่ด้านหน้าสภเมืองนนทบุรีกันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
แม้การชุมนุมในวันนี้จะมีมวลชนเข้ามาร่วมชุมนุมค่อนข้างที่จะบางตานะครับ
แต่ทางแก่นนำก็ไม่ได้มีความเป็นกังวลใจแต่อย่างใด
เพราะกิจกรรมที่จะทำในวันนี้นะครับไม่ใช่เป็นการปราศัยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
แต่เป็นกิจกรรมที่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการเผาพริกเผาเกลือ
เพื่อเป็นการกดดันให้พันธุ์ตำรวจเอกศรีฮเดชสะกรอบแก้ว
ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีลาออกจากตำแหน่งนะครับ
หลังจากมีการออกหมายจับแกนนำและผู้ร่วมชุมนุมมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
คือยุโยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ในการชุมนุมในวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาครับ
โดยกิจกรรมของเครือข่ายคนกลุ่มคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ
ก็ได้เริ่มจากการติดรูปถ่ายของผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรี
โดยรอบของโรงพักก่อนจะมีการจุดไฟบนเตาที่มีการเตรียมเอาไว้บริเวณด้านหน้า
สพเมืองนนทบุรีหลังจากนั้นก็ได้มีการเอาพริก
เอาเกลือที่เตรียมมานะครับลงไปเผาพร้อมกับรูปถ่ายของผู้
ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีพร้อมกับตะโกนเรียกร้องให้ลาออกจาก
ตำแหน่งด้วยครับ โดยนายชินวัตรจันทร์กระจ่าง
แก่นำเครือข่ายกลุ่มคนรุ่นใหม่นนทบุรี
บอกว่าการกิจกรรมการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ทางแก่นนำก็ได้มีการเตรียมพริกแห้งหนึ่งร้อยสิบหกเมตร
เกลือหนึ่งร้อยสิบหกกรัมนะครับเพื่อสื่อถึงการถูกตั้งข้อหา
หนึ่งหนึ่งหก ของแกนนำและผู้ร่วมชุมนุมซึ่งหนึ่งในนั้นมีเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งคนเหล่านี้ที่ถูกหมายจับไม่สมควรถูกตั้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งหกเลยแม้แต่น้อยนะครับ
เนื่องจากคนกลุ่มนี้เพียงแค่ออกมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยโดยปราศจากอาวุธ
เพราะมีเพียงสองมือและเครื่องเสียงเท่านั้น แต่กลับถูกผู้กำกับการสภเมืองนนทบุรีนะครับ
ออกหมายจับนะครับ โดยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมด
จึงนำไปสู่การนำพริกนำเกลือมาเผาเพื่อกดดันให้ผู้กำกับรายนี้นะครับ
ลาออกจากตำแหน่งซึ่งหลังจากวันนี้จะมีการจัดกิจกรรมบริเวณที่
จะมีการจัดจะมีการจัดกิจกรรมที่สพเมืองนนทบุรีทุกวันนะครับ
โดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีเชิญวิญญาณของผู้กำกับนะครับ
ใส่หม้อแล้วนำไปถ่วงน้ำที่ท่าน้ำนนหลังจากนั้นนะครับ
ในวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับจะมีการจุดประทัด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก นัด
และวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤศจิกายนครับจะมีการไปยื่นหนังสือถึงเจรตำ
ถึงเจรตำรวจถึงการใช้อำนาจโดยมิชอบของผู้กำกับการ
สพเมืองนนทบุรีอีกด้วยนะครับ โดยหลังจากกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
แกนนำและมวลชนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับก็ได้มีการเก็บกวาดแล้วก็เก็บขยะนะครับ
จุดที่มีการชุมนุมก่อนจะมีการประกาศการยุติชุมนุมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
พร้อมกับแจ้งกับมวลชนว่าในวันพรุ่งนี้นะครับขอให้มาพบกันที่สพเมือง
นนทบุรีในเวลาเดิมก็คือ สิบเจ็ด นาฬิกานั่นเองครับ
แล้วก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพตอนนี้ก็มีผู้ชุมนุมที่ไปรอแก่นนำที่จะได้รับการปล่อยตัวอยู่นะฮะ
เดี๋ยวยังไงรายงานให้แล้วก็แล้วกันนะครับ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามีความเคลื่อนไหวให้ติดตามเพิ่มเติมนะคะ